เป็นดาราสาวสวย

ชดาพร โปรยไต่ชัชดาพรทีสิคะ ฟา

นี่ขยะบาเลย ฮะเฮ้ยเอา

มี แต่ไม่มี คันไหนไปฮ่องกง อะทำไม ไม่เรียกมา โอ้ นี่จ๋า
จริงนี่นี่โง่หรือแกล้งโง่

ส่งสุวรรณภูมิจะขึ้นเครื่องไปฮ่องกง
ไม่ได้ให้เรียกแท็กซี่ไปฮ่องกง ก็มึงพูดเองมึงอย่า

ไปฮ่องกง ไม่มี ไม่มีกูโมโหยืนด่าเลย

ไม่มีคนขับ อยากจะ

มาใครมา อ่าพี่พี่อยู่กัน

พอดีเลยอะ ช่วยดูหม้อให้หนูหน่อยหม้อนี้ จ้ะ อ๋อ
ช่วยดูหม้อให้หนูหน่อย อีดูใคร

มีอะไรอะ เฮ้ย อะไรเป็นอะไร อะไร เฮ้ย

รถมึง โอ้ เขาลืมไป
แล้ว มัน แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว

งี้เงินค่าเองค่าซ่อนเอาไว้

ม้ออีกเหรอ นะรถมันเต็มแล้ว

หม้อดินหม้อกรอง โอ้โห ซ่อนยังไงวะนะ รุ่นนี้ไม่
มีนะลูกช่องแอร์อย่างเดียวเลย ไม่นี่เงิน เงินฉัน เงินน้ามีเท่าไหร่ หกร้อยห้าสิบ อย่าอย่าอย่า เงินข้า มีหกร้อยห้าสิบ

ในหม้อเนี่ยฉันเป็นคนใส่เอง ข้าใส่

ดีๆเงินน้ำอยู่ในหม้อเท่าไหร่
มันมั่วแล้วมั่วแล้วโอ้ เงินฉัน

ไม่เกินหกร้อย นะบอก ไม่เกินหกร้อยห้าสิบ

นี่ตัดออกมา นะ ยี่สิบอะไอ้นุ้ย อ่า อ่า

กัน เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย

เขามาเนี่ยบ้าปะเนี่ย ของเขาเขาทะเลาะกันอยู่ ไม่ใช่เออเขา เฮ้ยไม่ไม่อย่ามั่วพี่ตีพี่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ของผม เฮ้ย เอาไง

อย่างนี้ ให้พี่ๆแข่ง เอาไง

ตีหม้อ ฮะหม้อใคร อุ้ย ตีหม้อใคร

หม้อดิน ตีหม้อดิน ไอ้ใจหายหมดเลยเรา เออ ทำไมอะ เอางี้อ๋อปิดตา
เล่นเกมเล่นเกม อ้าวนี่ก็เจ้าของเงิน นี่ เขาของเงินฉัน

ตี้ก่อน ไป สายหม้อ มาได้

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมต้องไว้ตรงนี้ด้วยล่ะ ฮะ
อ้าวเดี๋ยวเขาจะปิดตาแล้วเดินมาตีหม้อนี่ไง

มันต้องตีอย่างงี้เอาค้อนปอนมา ค้อนปอน เอาค้อน ฮะ ค้อนเลยเหรอ เอาออกไปเลยโอ้โหนี่มึงเอาถึง
เลยหรือไง ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนอันนี้เอาค้อนอันนี้

เบิร์ด ปิดตา ปิดตา พ่อนะพี่
โทษนะ อ่า เห็นไหม นี่กี่นิ้ว ฮะเห็นไหมไม่เห็น สี่ นี่นะโอเคนี่บ้าป่ะเนี่ย
ตาปิดตานี่มันปิดจมูกนี่ไม่ใช่

ตาโอเค เห็นไหม ไม่เห็น

เอออย่างเงี้ยได้

ไว้จับหูอ่าอย่างนี้เลย

มึงกับกูหายหนี้กันแล้ว
พร้อมไหม อะพร้อมแล้วจะนับหนึ่งถึงเช้านะ พร้อม เว้ย

หนึ่งสองสามไป

บ้ารึยัง

ไม่ได้ไม่ได้ พ่อพ่ออย่าไปยอม ต้องเอาให้แตก มันไม่แตก
มา มา พี่ตี ถือต้องให้แตกต้องให้แตก
มา มา ถือ เปลี่ยนไม้ เปลี่ยน

โอ้โห
สงสารพ่อ

เป็นไง

แต่มันล้าวแล้วนะเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วนะหม้อ เออ อ้าว
หนูจะเอาไปใช้อะ จะกินจิ้มจุ่มที่บ้านอะ ไม่มีหม้อทำไงอะ

จะทำอาหารเลี้ยงใครสิท่า อ๋อจะจัดงานที่บ้านน่ะ

ไม่ต้องไปหรอกคุยเรื่องหม้อให้น้องก่อน
เดี๋ยวจะไปซื้อหม้อเนี่ยเป็นหม้อทำอาหารใช่ไหม

ถ้าใช้เยอะๆอย่างเงี้ยโอ้โหหม้อมันเกิดนี้ก็แพงนะ

แล้วหม้อแบบไหนราคา

กว่าจะได้รู้โจทย์คำถามเล่นเอาหัวเกือบแตกเลยทีเดียว
และนี่ก็คือโจทย์คำถามของคุณตายเกี่ยวกับหม้อทำอาหาร
จะมีหม้ออะไรมาให้คุณตายดวนราคาบ้าง
พักสักครู่เดียวครับ